ขายยาโอ๊ยไม่ได้รวยไม่ได้ใช้ตังค์แน่นอน
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาล่อซื้อจะไปจับกลุ่มนะ
ไหวตัวหนีปื๊ดเข้าบ้านคนอื่น

ปล่อยคนอื่นออกมา เร็ว เร็วออกมา
ลู ออกไหมอะ ไม่ออก อยู่ในบ้านคนอื่นอะซ่อนตัวอยู่แบบเนี้ย แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องปิดล้อมข้างหน้านะดอมอยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ เออนี่แหละค่ะผู้ชายคนที่หลบอยู่ในบ้านนี้แล้วเดือดร้อนตำรวจที่สมุทรปราการเจ้าหน้าที่ต่างๆนี่เขามาปิดล้อมบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสเออ แล้วมาไหม อ๋อ อ๋อ ครับ โอ้โห มุทรปราการแล้วเจ้าของบ้านเองเขาก็ต้องได้รับผลกระ
นายทศพลหรือว่านายเจมส์โภคาพาณิชย์อายุ สามสิบ ปีเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายา เข้าไปซ่อนตัว ตัวในเจมส์ก็มีอาวุธปืนด้วย ในบ้านหลังนั้นนะนะผู้หญิงอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังเป็นพิเศษต้องเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมงอะค่ะ ท้ายที่สุดเจมส์ออกมามอบตัวนะ แล้วการจับกุมเนี้ยตำรวจอะเขาไปจับกุมพ่อค้ายาเป็นพ่อค้ารายย่อยในพื้นที่ได้ ทีนี้
จับกลุ่มเรื่องพ่อค้ายาเขาต้องขยายผลต่อใช่ไหมอะ พอขยายผลปั๊บก็เลยเชื่อมโยงมาถึงเจมส์ เลยให้สายเลยติดต่อล่อซื้อยาเสพติดจากเจมส์ห้าร้อยเม็ดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็นัดหมายส่งของกันใกล้บ้านหลังนี้นี่แหละในเจมส์ก็เดินเอายาเสพติดมาให้กับสายของเจ้าหน้าที่ทีนี้พอมาให้ปั๊อืม ยังไง อ่าฮะ บเจ้าหน้าที่แสดงตัวจับกุมเจมส์ไหวตัวทันทิ้งยาห้าร้อยเม็ดเลยค่ะหนีไปหลบในบ้านหลังนี้ที่ผู้

รวยอยู่ในคุกซะก่อนนะคะ โอ้ยเรื่องยาเสพติดอะ มีสองตอไง ติดคุกก่อนเบาๆอีกตอหนึ่งตายไม่ได้ใช้ตังค์นะ อืม อืม